โควิดแบบนี้เราก็มีเรื่องมาเตือนภัยกันหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะช่วงนี้เราต้องระมัดระวังตัวเองให้มาก

แต่ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าถ้าเราใช้ไม่ถูกวิธี
ใช้ผิดก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้แล้วอันตรายที่ว่าคืออะไรนะคะ
ติดตามรายละเอียดกันเลยกับชิสามาแชร์
เล่าให้ฟังแบบนี้นะคุณผู้ชมเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
เนี่ยค่ะนายแพทย์ชาญสิริเสกสรรวิริยะแพทย์โรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรี
นั่นก็คืออุปกรณ์ไม้ตรวจนี่เห็นไหมคะตรงปลายมันจะเป็นเหมือนสำลีเนาะมันก็จะมีก้านอ่อนมา
แต่ที่เห็นนี่คือมันหักแล้วคุณผู้ชม

มันหักอยู่ในจมูกอะคุณชนะ
อย่างนั้นเลย อุ้ยไม่อยากจะนึกภาพ หักคาในรูจมูก
คุณหมอก็ระบุข้อความนะคะบอกว่า
แห่ไม้สบ๊อบผิดวิธีหรือผิดทิศทาง
อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บได้

ส่วนปลายไม้สวอปหักระหว่างการตรวจ
ปลายไม้คานในโพรงจมูกด้านหลัง
เคสนี้ได้รับการรักษาโดยการใช้อุปกรณ์คีบ
ผ่านการส่องกล้องออกมาอย่างปลอดภัย โอ้ย

คุณหมอก็เลยได้แนะนำวิธีการใช้ไม้สวอปที่ถูกต้องค่ะคุณผู้ชม

ก็คือต้องแห่ไปตามแนวของฐานจมูก
หรือว่าขนานกับเพดานปาก ก็ค่อยๆแหย่ลงไปตรงๆอะค่ะเพื่อให้ปลายไม้เนี่ยมันไปถึงด้านหลังโพรงจมูก อุ้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงอะ
คือง่ายว่าให้แห่ไปตรงอะค่ะ

ไม่ต้องไป ไม่ต้องไม่ต้องนะคะแห่ขึ้นไป บางคนเข้าใจว่าต้องแทงขึ้น
ตามทางของโพรงจมูก
อาจจะรู้สึกจักกะจี้นิดหน่อยน้ำตาซึมนิดอันนี้ถือว่า

เออทำเองอาจจะรู้สึกว่าควบคุมได้ถูกไหมคะ
แบบนี้ถ้าทำถูกต้องนะคะก็จะได้ผลแม่นยำ
แต่ถ้าหากว่าทำผิดอาจจะบาดเจ็บเช่นเลือดกำเดาไหลได้เหมือนกัน
แบบแรกคือไม้ที่ใช้จะตรวจค่อนข้างยาว
ส่วนอีกแบบนึงนะคะจะเป็นแบบสั้น
แบบสั้นนี่ เออแบบสั้นเนี่ยมันจะเข้าไม่ลึกมากอะค่ะ

แต่ก็ต้องดูให้ดีว่าที่เราซื้อมาเป็นแบบไหน
สำหรับพวกเราเองที่ ไม่ได้เป็นคุณหมอกับ สำหรับทางเทคนิคการ แพทย์ที่เขา ใช้กัน ค่ะ อ่า อ๋อ ใช่

วันนั้นเจอคุณหมอก็ถามคุณหมอเกี่ยวกับเทคนิคการแห่
คุณหมอก็แนะนำให้ทำเองเลยนะคุณ
แล้วก็แห่ไปตรงตรง
จนมันสุดปลายไม้อะค่ะที่มันมีกำหนดนะคะ
แล้วยกขึ้นนิดนึงเพื่อให้ปลายมันหล่นมันหย่อนลงข้างล่าง

แล้วก็หมุนสักห้ารอบจักรจี้ดีมาก

คือเขาบอกอย่างนี้วิธีการง่ายคือแห่แบบขนานกับพื้น
ไม่ได้แห่ตั้งแห่เป็นแนวนอน

แต่เราเงยหน้านะไม่ใช่เราอยู่แห่ไม่เข้า
นะเราต้องเงยหน้าเราแห่ตรงอะ

อารมณ์คงเหมือนปั่นหูแรกอาจจะ เออปั่นแนวตรงอะ
คุณคงไม่ปั่นหูแนวนี้ปั่นหูแนวนี้